ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะคะ
ชายชาวมาเลเซียค่ะเสียชีวิตแบบปริศนา
ที่บอกว่าปริศนาเพราะพอไปตรวจร่างกายตรวจศพเบื้องต้น

และลักษณะของศพก็คือมีเลือดออกปากเลือดออกจมูก
และการเสียชีวิตแบบนี้ในช่วงนี้
หลายคนเขาก็สงสัยเอ๊ะตายเพราะโควิดหรือเปล่า
เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งเหตุก็ไปถึงค่ะ

ตำรวจ ภูทรบางแก้วจังหวัดสมุทรประการค่ะ
ไปถึงเนี่ยเขาก็ต้องเอาศพออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
ผู้เสียชีวิตทราบชื่อว่านายปธรรมนาธานรามทันค่ะ
เป็นชาวมาเลเซียอายุสี่สิบเอ็ดปี
ตอนที่ไปถึงเนี่ยศพที่เจอก็คือมีเลือดไหลออกปากออกจมูกนะ
แต่ร่างกายมันไม่พบแผลอะไรเลย
แสดงว่าไม่ได้เกิดจากการต่อสู้หรือการถูกทำร้ายร่างกายค่ะ

ผู้ตายถูกนำตัวเข้ามาควบคุมในห้องขังอยู่เพียงคนเดียว
คือการเสียชีวิตไปเสียชีวิตที่สถานีตำรวจเนี่ยนะคะ
เข้ามาอยู่ในห้องขังคนเดียวไม่มีใครเข้าไปหาเลย
จนกระทั่งเวลาประมาณตีสองผู้ตายนอนคว่ำหน้าคล้ายกับนอนหลับ
ญาติผู้ตายยืนยันว่าผู้ตายไม่ได้สัมผัสหรือไปอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด
ขณะที่ตำรวจภูทรบางแก้วเปิดเผยนะคะว่า
ผู้ตายถูกควบคุมตัวมาดำเนินคดีข้อหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย
ตั้งแต่ช่วงค่ำวันเสาร์แล้วหลังจากคลุ้มคลั่งเมาแล้วก็คลุ้มคลั่ง

จากการตรวจสอบประวัติเบื้องต้นเดินทางเข้ามาในประเทศไทย
ก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดแต่จริงการแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นตั้งแต่มกราแล้วนะ
โดยทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งค่ะซึ่งไม่พบประวัติการสัมผัสเชื้อ
หรือว่าเป็นกลุ่มบุคคลเสี่ยงแต่อย่างใดส่วนสาเหตุการเสียชีวิต
ตอนนี้รอผลชนะสูตรอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
ขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเทศบาลเมืองบางแก้วก็เข้ามาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อภายในห้องขังและบริเวณโดยรอบ
เพื่อความไม่ประมาทและเพื่อความสบายใจของผู้ต้องขังรายอื่นๆรวมทั้งตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงพักด้วยค่ะ